ท่านหายไปจากวัดเนี่ยเช้าสิบกันยายนค่ะนี่ฮะนี่คือหลวงปู่ถาวร
นะครับคือ มันมีเรื่องแปลกก็คือว่า หลวงปู่เนี่ยบอกกับ คนใกล้ชิด
บอกว่าฝันว่ามีพญานาคเนี่ยมาเข้าฝันแล้วพ่นพิษใส่
นี่ฮะหลังจากนั้นก็หายไปเลยนะฮะ ที่โขงเจียมอุบลราชธานีนะครับ ค่ะ
โลกโซเชียลเพจต่างในวัด ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็โพสต์
รูปภาพรอยเท้าจีวรพระ ข้อความประกาศตามหาหลวงปู่ถาวร
อายุหกสิบสองปียี่สิบหกพันศา ท่านเป็นพระที่วัดป่าห้วยหมากใต้อำเภอโขงเจียม
หายตัวไปอย่างปริศนาร่องรอยที่ทิ้งไว้ก็คือนี่ฮะ
รอยเท้ากับจีวอนอยู่ริมแม่น้ำโขง แต่ก่อนจะมาเจอจีวรกับรอยเท้าที่ริมแม่น้ำโขงเนี่ย อุ้ย
ท่านบอกว่าฝันว่ามีพญานาคมาเข้าฝันแล้วพ่นพิษใส่ ก็เลยไม่รู้เอ๊ะยังไงกันแน่นะครับ
วันนี้สามวันแล้วนะครับหายไปเนี่ยสามวันแล้วนะครับ
วันนี้ออกค้นหาตามลำแม่น้ำโขงนะครับนำเรือเร็ว ออกตรวจหาหลวงปู่ถาวรนะ
จากจุดที่เจอจีวอนเนี่ยไปถึงบ้านวนบึกซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายสุดเขตประเทศไทยแล้ว
มีวังน้ำวนด้วยเป็นวังน้ำวนขนาดใหญ่ฮะเรียกว่าเวิร์นบึกนะครับอยู่กลางแม่น้ำโขง
ห่างจากวัดของหลวงปู่ถาวรก็คือวัดป่าห้วยหมากใต้สี่กิโลเมตรแต่ก็ไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าวาดวัดป่าห้วยหมากใต้บอกว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ยเป็นพระลูกวัด มาจากจังหวัดกาญจนบุรี
มาขอจำพรรษาอยู่ที่วัดที่นี่ เมื่อเข้าพรรษาที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ถือว่าเป็นพระนักปฏิบัติรูปหนึ่ง
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นพระนักปฏิบัติจริง
แต่แกก็เหมือนกับมีเวทมนต์คาถาอาคมอยู่รักษาโรคได้หลายชนิด
งูสวัสดิ์โรคกระดูกอุบัติเหตุ
อย่างชาวบ้านที่เล่าให้เราฟังเนี่ยนะชื่อว่านายโย

ด้วยอืมจุดที่มาพบร่องรอยหลวงปู่เนี่ยเป็นบริเวณหลังป่า
ช้าผีตายโหงนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะเกิดจากความเชื่อ
ส่วนตัวที่คิดว่ามีเหตุจูงใจอะไรหรือเปล่าทำให้หลวงปู่
มาที่เกิดเหตุเพราะประวัติที่หมู่บ้านเนี่ยมันมีเยอะมาก

ถ้าผมความคิดของผมเองนะครับ
แกก็คงไม่ไม่ได้มาเรียนของอะไรนะครับแต่
แต่ว่ามันก็อาจจะมีเหตุจูงใจอย่างนี้ครับที่พาแกมา
เพราะว่าประวัติบ้านก็เยอะอยู่นะครับ
พอสมควรเรื่องพญานาคอย่างนี้

ส่วนส่วนตัวผมเองผมก็เชื่อนะครับ
เพราะว่าบั้งไฟพญานาคบ้านผมขึ้นนะครับ
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ
เรื่องของแม่น้ำโขง

คนในพื้นที่เนี่ยอย่างที่อุบลที่โขงเจียมเนี่ย
ความเชื่อสืบต่อกันมามันก็มีเยอะมากมายหลายเรื่อง
ค่ะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มันไม่ได้มีเคสของหลวงปู่ถาวรเป็นรายแรกนะ
มีพระหลายรูปเหมือนกันที่หายไปบ้าง

เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปที่วัดป่าห้วยหมากใต้ค่ะ
ไปพูดคุยกันหน่อยว่าที่นี่มันมีเรื่องราวลี้ลับ
มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้บ้าง

ก็ไปเจอกับพระครูประหลัดอดีศักดิ์อคธรรมโม

ท่านก็เล่าบอกว่าหลวงปู่ถาวรเนี่ย
ท่านชอบนั่งวิปัสนากรรมฐานเป็นประจำ
และท่านก็ถือศีลอดไม่ฉันอาหารทุกปีด้วย

เพิ่งจะเริ่มถือศีลอดได้สามวัน

มักจะขึ้นไปนั่งวิปัสนากรรมฐาน
อยู่ที่กุฏิบนเขาหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะ
ซึ่งเจ้าอาวาสก็พาคุณปียชาติขึ้นไปดูด้วย
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าอาวาสบอกว่า
หลวงปู่ก็ขอขึ้นมาวิปัสนาบนนี้แหละ

ตอนที่นั่งวิปัสนาอยู่เนี่ยนะคะ
ท่านเห็นเงาชายเป็นผู้ชายตัวดำรูปร่างใหญ่มาเฝ้า
มาเดินตามแล้วก็มาต่อว่าท่าน
เป็นแบบนี้สามวันติดต่อกัน
เหมือนเขาไม่พอใจที่ท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่กุฏิหลังนี้
คืนวันที่แปดกันยายนก่อนที่หลวงปู่จะหายตัวไป
หลวงปู่ถาวรก็ขึ้นไปวิปัสนาที่กุฏิหลังนี้อีกครั้ง
คราวนี้นิมิตเห็นพญานาคเจ็ดเซียน
มาตอบว่าไม่พอใจแล้วก็พ่นพิษพ่นไฟใส่
พอเจอแบบนั้นเนี่ยเก้ากันยายน
หลวงปู่ถาวรนำดอกไม้ทูบเทียนขันห้า
ไปหาเจ้าอาวาสไปขอขมาค่ะ
บอกว่าอัตมามาขอขมา
เพราะไม่รู้ว่าไปทำอะไรผิดหรือว่าล่วงเกินหรือเปล่า
ก็เลยเห็นชายรูปร่างใหญ่มาตามหาติดต่อกันสามวัน
แถมยังนิมิตเห็นพญานาคเจ็ดเซียนมาต่อว่าด้วย
เจ้าอาวาสก็ตอบกลับไปนะคะว่าเออมาขอคำมาผมทำไม
ผมอายุพรรษาน้อยกว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก
แล้วห้าทุ่มค่ะหลวงปู่ถาวรมหาเจ้าอาวาสบอกว่า
จะขอขึ้นไปวิปัสนาที่กุฏิบนเขาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าตีสี่ของวันที่สิบกันยายน
ชาวบ้านที่เขาออกหาปลาเนี่ยไปเจอจีวอนไฟฉาย
แล้วก็รอยเท้าอยู่ริมแม่น้ำโขงหลังป่าช้า
ห่างจากวัดไปสามกิโลเมตรอะค่ะ
หลวงปู่ถาวรก็หายไปเลยค่ะไม่มีใครเจอท่านอีกเลย
เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยหมากใต้บอกว่า
จริงที่ผ่านมาอะไรเนี่ยมีพระจากที่อื่น
แล้วก็ญาติญาติโยมมาปฏิบัติธรรม
แล้วก็ขออยู่ที่กุฏิแห่งนี้เหมือนกัน
พระหลายรูปบอกว่านิมิตเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่
เข้าฝันก่อกวนตลอดจนต้องลงมานอนกุฏิข้างล่าง
ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมก็มักจะฝันเห็นพญานาคเป็นประจำ
ไม่มีใครกล้าขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่กุฏิแห่งนี้เลยค่ะ
เพราะเขาบอกว่าไปทีไรต้องมีเรื่องอะไรกลับมาทุกทีเลย
ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าอาวาสเล่าให้เราฟังว่า
มีพระลูกวัดมรณภาพติดต่อกัน
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดพระชิตธิรธรรมโมวัยสี่สิบสามปี
พระลูกวัดที่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่กุฏิบนเขา
เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มกระดูกซี่โครงหักกระดูกซี่โครงขวาหักเสียบปอดจนมรณภาพ
มาอีกหนึ่งปีปีหกสองพระพิทักษ์ธรรมผลวัยยี่สิบเก้าปี
พระพุทธรูปอยู่ดีเกิดอาการหายใจติดขัดจนต้องนำส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะตรวจพบมะเร็งสวงอกแล้วก็มรณภาพค่ะ
แล้วก็ล่าสุดปีหกสามปีนี้ค่ะ
หลวงปู่ถาวรถาวโรวัยหกสิบสองปี
หายตัวจากวัดปริศนาจนบัดนี้ยังหาตัวไม่เจอเลยค่ะ
ท่านก็เหมือนกับมีอาการว่าคนนั้นคนนี้จะทำร้าย
มีเห็นอะไรตัวดำใหญ่จะทำร้ายท่านอย่างนี้นะ

แต่ท่านมาอยู่ข้างบนนี้นะท่านฝัน
ฝันว่าพญานาคเจ็ดเศียรเนี่ยมามาพ่นไฟพ่นพิษแล้วก็ต่อว่าท่าน
ก็เลยบอกว่าอ้าวหลวงปู่อย่ามาขอขมาผมนะว่างั้นเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นคำ
ก็เลยไม่มีอะไรหรอกไม่เป็นไรหรอกกลัวนอนได้แล้ว
ก็เลยบอกท่านท่านก็เดินกลับกุฏิก็มีครูบาอาจารย์พระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมก็มี
มาก็บอกว่าเจอนั้นบ้างเห็นนี่บ้างอะไรประมาณนี้
ก็เล่าบอกว่าคืนวันที่เก้ากันยายนเนี่ย
เธอเห็นพระถาวรนะเห็นหลวงปู่ถาวรอยู่ในกุฏิด้านล่าง
ซึ่งเปิดประตูกุฏิเอาไว้เธอก็ถามว่าอ้าวท่านทำไมไม่ปิดประตู
หลวงปู่ก็บอกว่าเออเปิดประตูรับลมหน่อยอากาศมันร้อน
ทีนี้ช่วงกลางดึกก็เห็นเหมือนเป็นเงาคนเดินผ่านห้องไปค่ะ
เธอก็เชื่อว่าคงเป็นหลวงปู่ถาวรแหละ
เพราะพอเธอเดินไปดูที่กุฏิก็ไม่เจอท่านแล้ว
แต่เห็นว่ามีข้าวของเก็บเอาไว้อย่างดีเหมือนคนกำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งค่ะ
และห้องก็เปิดไว้เหมือนเดิมไม่เอาอะไรไป
บอกว่าก่อนหายตัวไปก็ได้คุยกับ พระหลวงปู่ถาวรนะได้คุยกับลูกชายอะค่ะ
ก็ถามว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้างเพราะว่าถือศีลอดไม่ฉันอาหารมาสามวัน
พระก็บอกว่าแข็งแรงดีแม่ก็ซื้อนมถั่วเหลืองมาถวายค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยหลวงปู่ก็จะฉันมื้อเดียวแล้วก็จะฉันเฉพาะผักกับน้ำพริก
สำหรับสาเหตุที่หลวงปู่ถาวรหายตัวไปปริศนาแม่เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องอาถรรพ์
เพราะว่าหลวงปู่ถาวรเองเป็นคนชอบเรื่องคาถาอาคมค่ะ
ที่ผ่านมาก็มีการบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บวงสวงพญานาคเป็นประจำทุกปี
แต่ช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำเลยเลยไม่รู้ว่านี่เป็นสาเหตุหรือเปล่า
งทุกปี เพิ่นบ่ได้บวงสรวงมานี่เจ็ดปี นี่ล่ะจังว่าแม่ยายนี่ คิด คิดแล้วบ่บ่แล้วย้อนตัวนี้ล่ะ
มีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมาเจ็ดปีแล้ว หรือว่าเป็นน้ำตัวนั้นไปดูหม้อเพิ่นก็ว่าอยู่
เดี๋ยวนี้บ่ได้ตาย เพิ่นเชื่องไว้อยู่ เดี๋ยวถ้าเฮ็ดถูก ดับ ถูกต้อง

ไปตามเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงที่เขากระจายกำลังค้นหาหลวงปู่ถาวรในแม่น้ำโขงอะนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูแผนที่จุดตั้งแต่ที่วัดป่าห้วยหมากใต้
แล้วก็จุดที่พบร่องรอยก็คือที่พบจีวรพบไฟฉายแล้วก็รอยเท้าที่ริมแม่น้ำโขงท้ายหมู่บ้านห้วยหมากใต้
จริงระยะทางถือว่าไม่ได้ไกลกันมากนะคะประมาณสองกิโลเมตรก็คือเดินเท้าถึงนั่นแหละ ครับ
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เนี่ยพบว่าเจ้าหน้าที่กระจายกำลังเดินเรือตั้งแต่จุดพบร่องรอยสุดท้ายไปจนถึงแม่น้ำโขงที่บริเวณบ้านเวิร์นบึก
ไปจนสุดเขตประเทศไทยที่เป็นรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับสปปลาวนะคะก็มีการประสานชาวบ้านที่อยู่ตลอดแนวแม่น้ำโขงทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวให้ช่วยกันค้นหาแล้วแต่ก็ยังไม่เจอตัวหรือว่าไม่มีวี่แววเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพล่าสุดนะฮะคุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่นะครับ นี่ฮะ ค่ะ

อยู่ที่วัดป่าห้วยหมากใต้นะค่ำคืนนี้ครับไม่ใช่แค่คุณปิยชาติ ชาวบ้านในพื้นที่มาปักหลักนอนเฝ้าริมฝั่งแม่น้ำโขง
เพราะว่าเขาบอกว่าคืนนี้คืนที่สาม นะสมมุติถ้าถ้าหลวงพ่อ เป็นอะไรขึ้นมามรณภาพ จมน้ำอะไรพวกเนี้ย
บอกว่าศพของหลวงพ่อเนี่ย ของพระถาวรเนี่ยที่จมแม่น้ำโขงจะลอยขึ้นมาภายในสามวัน
คืนนี้คืนวันที่สามพอดี
จุดที่ไปรอกันเนี่ยเป็นจุดที่เจอจีวอนกับไฟฉายนะครับ
แล้วแถวนั้นเป็นจุดเป็นจุดป่าช้าด้วย
ที่ชาวบ้านเขาจะเอาไว้ฝังศพ คนที่เสียชีวิตแบบ เหตุการณ์ไม่ปกติ
ชาวบ้านก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนกันหลายคนหน่อย
อยู่คนสองคนไม่ไหวมันบีบหัวใจ

ใช่นี่ฮะบรรยากาศที่วัดที่กุฏิ
พระท่านก็จำวัดนะตั้งอยู่หลังพระประธานองค์ใหญ่

เป็นรูปปั้นพระพุทธรูปนะแต่คุณไปไหม
แต่ถ้าพระท่านอยู่ได้ท่านก็เจริญสมาธิใช่ไหม
ก็เดินจงกลมไปใช่ไหมโปรดสัตว์

เอาเป็นว่าคุณปริยชาติเฝ้าอยู่เหมือนกับชาวบ้านนะครับ

ก็ต้องรอดูกันต่อแล้วฮะยังไงเดี๋ยวเราตามให้เรื่องนี้ฮะ